ผู้ชมครับจำได้ไหมฮะตอนที่ พี่เต้พระรามเจ็ดสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล ออกมาประกาศว่าขอยุติบทบาทหน้าที่ชั่วคราวในการตามหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่ก็ยังติดตามอยู่นะแต่ก็จะมีคณะทำงานอะไรขึ้นมารวมทั้งจะเปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนด้วย
นี่ล่าสุดวันนี้มีการแถลงข่าวนะฮะสสเต้นะครับแถลงเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
นี่นะฮะ โดยบอกว่าได้มีทีมกฎหมายเนี่ยมาช่วยกันทำงานสองชุดชุดหนึ่งคือให้ติดตามคดีของคุณแตงโม
ส่วนอีกชุดหนึ่ง จะคอยรับเรื่องร้องเรียนของประชาชน ที่เป็นฝ่ายที่ถูกต้องและไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม
ผู้ที่เป็นคนจน พอมีคดีความแล้วยังไม่ทันสู้คดียังไม่ทันพิสูจน์ตัวเองเลยแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ยิ่งไม่มีโอกาสที่จะชนะเพราะฉะนั้นก็เลยเปิดศูนย์รับเรื่องช่วยเหลือเลย ค่ะ

ทีมทนายความที่มาช่วยเนี่ยมีทนายกิจสนะด้วยนะฮะ
ทนายแม่นี่ฮะทนายกิจสนะ
บอกว่าทุกวันนี้ผมยังพกรูปคุณแตงโม
ติดตัวทุกวัน นี่นะฮะยืนยันว่ายังติดตามคดีนี้อยู่นะครับ
แล้ววันนี้ทนายกฤษณะบอกว่า มีผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการศรีกากี
น่าจะตำรวจนะศรีกากี ค่ะ มีอะไรได้บ้างคะ
คุณครูได้ไหม ผู้ใหญ่บ้านเลยคงจะตำรวจนี่แหละ
ทนายกิจสนะบอกว่าผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ย ได้ประสานให้ผมเนี่ยโทรไปหาผู้ชายคนหนึ่งชื่อบังแจ็ค
ซึ่งบังแจ๊ก ได้เปิดคลิปจากกล้องหน้ารถที่เกี่ยวข้องในคดีคุณตังโมให้ดู
ทนายกฤษณะบอกดูแล้วผมตกใจ โอ้โห คลิปนี้นี่มีความสำคัญกับคดีคุณแตงโมมาก
เพราะมันอาจจะโยงใยไปถึงเป็นคดีฆาตกรรม แต่เดี๋ยวต้องไปคุยลึกๆคุยเบื้องลึกกับบังแจ๊กก่อน
แจ๊คท่านผู้ชมเห็นหน้าไม่รู้จำได้หรือเปล่าตอนนั้นเราก็เคยคุยกับเขาอยู่
ตอนที่เขาออกมาเปิดเผยคลิปส่งคลิปเสียงบอกว่าได้แชทได้คุยกับคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวคุณตังโมอะไรประมาณอย่างนั้น
คลิปนั้นนะครับทนายกฤษณะที่เอาบอกเอาไว้เนี่ยทนายเดชาก็เพิ่งออกมาบอกเมื่อสักครู่นี้นะ
เมื่อวานนี้ก็บอกใช่ไหมบอกโอ๊ยคลิปกล้อง หน้ารถของคุณแตงโมคันนั้นเนี่ย
ที่ว่าคุณโบทีเคขับไปส่งกระติกที่บ้านเนี่ยผมดูแล้วมันมีแต่ภาพไม่มีเสียง
ใช่ไม่ได้มีการกดบันทึกเสียงเอาไว้ เห็นแต่ไฟฉายไปที่ถนนแค่นั้นเอง
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับทนายกฤษณะบอกว่า ยังไม่ขอบอกรายละเอียดมากกว่านี้ก็แล้วกัน
ส่วนผ้าลูกไม้สีขาวของคุณตังโมที่หายไปยังหากันไม่เจอ
นี่ทนายกฤษณะบอกว่าก็ได้ข้อมูลจากบังแจ๊กนะ แล้วก็ผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการสีกากี
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งผ้าสีขาวชิ้นนี้มาให้ ซึ่งตอนนี้ได้เห็นในรูปแล้ว
คาดว่าใช้เวลาไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้มาแล้วจะได้ตรวจสอบคลิปจากกล้องวงจร
ปิดหน้ารถคุณแตงโมด้วยแล้วจะได้ผ้าสีขาวชิ้นนี้มาตรวจสอบด้วยว่ามันมีร่องรอยอะไร
หรือเปล่า ประเด็นที่คุณแม่คุณแตงโมให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องเลยที่ทนายกฤษณะไปยื่นหนังสือ
กับกรรมธิการของวุฒิสภาให้มาตรวจสอบช่วยเหลือคดีของคุณตังโมเนี่ย
ทนายกฤษณะบอกว่าผมก็เคารพคำพูดของคุณแม่คุณแตงโมนะ
แต่ขอยืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำไปเนี่ยทำอย่างถูกต้อง

ในทางหลักปฏิบัติของผมต้องเอามาคัดกรองก่อนนะครับ
ว่าเสียงนี้มันมันจริงไหมก็ได้ให้เคลียร์ในเรื่องที่คุณแม่ได้ออกข่าว
ว่าในเรื่องเอกสารต่างๆอันนี้ก็เราไม่ก้าวล่วงคุณแม่กันแล้วกันเนาะ
ก็คุณแม่คิดยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าผมทำถูกต้องแล้ว
ก็ขอให้ประชาชนลองพิเคราะห์ดูกันแล้วกันนะครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ไปว่าท่านดีกว่านะครับถือว่าเราทำตรงไปตรงมา
กับคุณแม่ได้มีการติดต่อไหม คุยคุยคุยคุย
เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกันก่อนเที่ยงก็ที่บอกว่าผมไปหลุดอยู่คำหนึ่งบอกว่าจะแฉคุณแม่เนี่ย
คุณแม่ก็โทรมาหาผมเลย ลูกจะแฉคุณแม่เหรอเรามีอะไรต้องแฉกันเหรอลูก
ผมก็บอกคุณแม่พอดีนักข่าวเขา พูดมาในลักษณะว่าคุณแม่ว่าให้ผม
แต่ว่าไอ้คำว่าจะแฉแม่เนี่ยมันเป็นคำเปรียบเปยของผมเฉย
มันก็เลยทำให้คุณแม่เข้าใจเข้าใจอย่างนั้น
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้รอฟังผลการผ่าชนะสูตรศพรอบสองคุณตังโมนะฮะ